ว่ารักนี่เธอให้ยืม

เธอไปไม่ต้องจดจำ
แต่ก็อยากจะลืมได้ลง
ทีที่ดนตรีจบลงนะครับพวกเรา
ทุกคนก็คงจะรู้สึกเหมือนกันก็คือโล่งอกโล่งใจ ไม่

ที่สำคัญคือพี่บัวได้ทำลงไปแล้ว

ตัดสินใจด้วยความกล้าหารและทำลงไปแล้ว

อย่างมั่นใจเสียงดีเหมือนเดิม

เพลงนี้เป็นเพลงที่สองแล้วนะครับ

ก่อสร้างก็ทำจ้ะแม่บ้าน

ค้าขายก็เคย เจ๊ง ค้าขาย อืมนี่แหละชีวิต ทำทุกอย่างนะฮะเป็นทุกอย่าง แต่วันนี้ที่อยากให้เป็น
คืออยากให้เป็นคนที่ร้องแล้วถูกทุกคำนะ ขอให้เป็นอย่างนั้นพี่บัว
มาดูกันนะครับสำหรับเพลงที่สี่นะครับมูลค่า หกหมื่น บาทคุณบัวร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้

ร้องได้ให้ล้าน
ทำได้ไม่ทำได้

เข้มแข็งแล้วก็ตัดสินใจทำลงไป

เพลงที่ชื่อว่าเขียนด้วยใจลบด้วยน้ำตา
ของหญิงทิติการ

โล่งมากดีใจไหมคะ?

ของพี่บัวเองเลยนะ หกหมื่น ไม่มีใครมาช่วยอะไรเลยเรื่องนี้ทำด้วยตัวเองทั้งหมดนะจนมาถึงตรงเนี้ย หกหมื่นแล้ว จากวันที่ไม่มีแม้กระทั่งไข่จะกินนะพี่บัวเราก็หิวลูกในท้องก็หิว แต่ตอนนี้แม่คนนี้ ทำแล้วทำด้วยความสามารถของแม่ที่ชื่อว่าบัวทำให้ลูก ให้สามี ทำให้พ่อให้แม่ด้วยตอนนี้ทำได้หก
พี่บัวเก่งมากเลยนะภูมิใจไหมเนี่ย ต้องภูมิใจให้เยอะๆนะพี่บัวนะ จ้ะ จ้ะ
พี่แดง คุยกับลูกไหมเดี๋ยวจะให้พี่แดงลงแล้ว
ทำให้หนูแล้วลูก ลูกจะได้มาอยู่กับแม่แล้วแม่จะไปรับลูกไปอยู่บ้าน

ไปอยู่กับแม่นะ อยู่บ้านนอกแล้วนั่นแหละ

ตอนรูปท้องหวาดเสียวนะคะฝั่งนี้ไม่ได้ท้องนะคะ
อะเดี๋ยวพี่บัวนั่งก่อนอยากให้ตลกจะได้ผ่อนคลายสักหน่อยนึง
มาต่อกันเลยนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่ากำลังอยู่ในช่วงที่ได้ทีได้ที
ความมั่นใจกำลังมาสำหรับตัวคุณบัวแต่ถ้ามันเปิดมาแล้วมันโอ้โหไม่ไหว
ไม่รู้จักจริงก็ต้องตัดสินใจอีกอย่างหนึ่งนะคุณบัว
ขอให้คุณแม่ที่เขาบอกว่าเวลาตั้งท้องเนี่ยมักจะโชคดี
เพลงเกินเพลงที่สิบแล้วครับ เอาแค่สิบเพลงพอ
มาถึงเพลงที่ห้าเลยครับเพลงนี้มีมูลค่า แปดหมื่น บาทนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วทุกท่านเรามาฟังอินโทรเพลงที่ห้าพร้อมกันเลยครับมาเลยครับ
เพลงนี้มีมูลค่า แปดหมื่น บาทค่ะพี่บัวฟังไปแล้วคิดว่าจะคว้าเงิน แปดหมื่น บาทมาไว้ในครอบครองได้หรือไม่คะ

อย่างแรก รู้จักไหมครับเพลงนี้?

ผีเสื้อใจร้าย
แล้วเคยร้องมาบ้างไหมครับ
ร้องฟังข้างห้องร้อง คือร้องตามเขา

ทบทวนนะทุกอย่างบนเวทีแห่งนี้เป็นเงินเพื่อเอาไปต่อทุนเพื่อสู้ชีวิตทั้งนั้น

หยุดได้หกหมื่นเลย

ได้ดีใจได้เฮและได้แปดหมื่น

ถ้าไม่ชัวร์ควรกลัวไว้บ้าง

ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท

จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ หรือหยุดครับ

สู้ครับ

ทั้งลุ้นทั้งกลัวทั้งหวาดเสียว ไปในเรื่องเดียวกัน
ทั้งกองเชียร์และนักสู้

เส้นลวดบนเหวนะฮะ

ทายใจคุณบัวไม่ถูกจริงเพราะว่าจริงคนท้องเนี่ยทายใจยากมาก

สู้เพราะว่าคิดว่าเราร้องได้

พร้อมจะก้าวลงมารับเงินจำนวนแปดหมื่นหรือยังคะแม่บัว

ขอให้ผ่านเพลงนี้ให้ได้นะครับแล้วไปสู่ครึ่งหลังของการแข่งขัน
นั่นก็คือเพลงที่หกไปถึงเพลงที่สิบให้ได้
พี่บัว สู้
สู้สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไว้
มาถึงเพลงที่ห้านะครับ
เพลงนี้มีมูลค่า แปดหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้า
เพลงมาครับ

เมื่อเหงาก็เจอมาพำมาเพอแล้วเธอก็หาย
บินมาไต่มาตอมเด็ดดอมแล้วลาลับไป
ผีเสื้อทำกับดอกไม้ เหมือนที่เธอ ทำกับฉัน
ก็คิดทุกวัน เราหยุดคบกันดีไหม
บอกกับหัวใจว่าอยู่กันไปก็ทรมาน
อยากหายไปจากตรงนี้ก็ถูกความคิดถึงทัดทาน
ปากแข็งได้ไม่นานก็หวั่นไหว
ผีเสื้อใจลาย ดอกไม้ก็ช่าง

จึงไม่อาจถอนพิษความเหงา จากหัวใจ
อยู่ให้เขามาตอม ยอมให้เขาทิ้งไป
ใช่สิพี่เสือบินได้ แต่ดอกไม้ได้แค่รอ
เมื่อไหร่ถึงพอ หรือฉันต้องรอให้ชิน
ให้เธอโผบิน ดมกลิ่นเกสรให้คุ้มให้พอ
รักแท้ไม่เป็นใช่ไหม จึงไม่เข้าใจคนรอ
น้ำตาฉันเอ่อคอ